ในทุกท้องถิ่นของประเทศไทยมีประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีขึ้นปีใหม่มาแต่ครั้งโบราณ เดือนห้าตรงกับเดือนเมษายนโดยถือเอาวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนสี่เป็นวันสิ้นปีเก่า
วันรุ่งขึ้นเป็นวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่เป็นวันพระ และวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตรงกันหมด
แต่ปัจจุบันราชการได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เมษายน เป็นวันสงกรานต์ตามปฏิทินทางสุริยคติ
ชาวบ้านแต่ก่อนจะรักษาอุโบสถศีลคือศีลแปดฟังเทศและสนทนาธรรมต่อเนื่องสามวัน ร่วมสืบสานและอนุ
รักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน